เรียนท่านประธานที่เคารพกับผมภัทรพงศ์ลีลพัฒน์
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลจังหวัดเชียงใหม่
อำเภอหางดงและอำเภอสันปะตอง ในฐานะสมาชิกรัฐสภา
ผมขอเรียนกับท่านประธานอย่างตรงไปตรงมานะครับว่า
หลังจากที่ผมอ่านคำแถลงของนโยบายของรัฐบาลชุดนี้แล้ว
ผมมีความกังวลใจเป็นอย่างยิ่งครับ โดยเฉพาะกับปัญหาใหญ่
ระบุไว้ว่าเป็นวาระแห่งชาติ แต่ท่านกลับไม่มีนโยบายใดๆ
ที่เป็นรูปธรรมเลย น่าผิดหวังอย่างยิ่งครับ
ที่มีเพียงแค่สามคำแถลงเท่านั้นที่ระบุไว้เพื่อจะแก้ไขปัญหานี้
ให้กับประชาชนที่เจอมากว่าสิบปี นั่นก็คือการสร้างแรงจูงใจ
ทางเศรษฐกิจในภาคเกษตรกรรม การใช้ข้อมูลทางดาวเทียม
เพื่อติดตามและประมวลผลทางกฎหมาย การสร้างความร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้าน
คำแถลงที่มันลอยแบบนี้ มันแทบไม่ได้ต่างอะไรกับรัฐบาลชุดที่แล้ว
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เลย รัฐบาลเราก็เปลี่ยนไปแล้ว
ทำไมคำแถลงต่างๆมันแทบไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเลย
ผมคงไม่ต้องให้ท่านนายกรัฐมนตรีลองไปอยู่ที่เชียงใหม่
สัก สองถึงสาม สัปดาห์ในฤดูฝุ่นมั้งครับถึงท่านจะกลับมาและยกระดับ
คำแถลงนโยบายชุดนี้ได้ ผมขอแบ่งการอภิปรายเป็นสองส่วน
โดยส่วนแรกผมขออภิปรายเสนอแนะแนวทางการแก้ไขปัญหานี้ทั้งโครงสร้าง
และส่วนที่สองผมขอตั้งคำถามไปยังคณะรัฐมนตรี
ได้ตอบในรัฐสภาแห่งนี้ส่งไปถึงประชาชนชาวไทย
ท่านประธานครับ ปัญหาที่มันเลื้อรังมากว่าสิบปี
มันไม่สามารถแก้ไขได้เพียงนโยบายส่วนใดส่วนหนึ่ง มันต้องแก้กันทั้งโครงสร้าง
ผมจึงขอเปรียบเทียบการแก้ไขปัญหานี้เป็นเหมือนการสร้างตึกห้าชั้น
ตึกนี้จะมั่นคงได้ฐานลากมันต้องแน่น
ผมขอเปรียบฐานรากเป็นเหมือนข้อกฎหมายและข้อตกลงระหว่างประเทศ
ที่ต้องพูดถึงอย่างแรกเลย ก็คือกฎหมายที่มีลำดับศักดิ์สูงสุดของประเทศไทย
นั่นก็คือรัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญต้องระบุให้ชัดเจนในการคุ้มครองสิทธิ
และคุณภาพชีวิตของประชาชนในด้านสิ่งแวดล้อม และให้สิทธิ์กับประชาชนในการฟ้องหน่วยงาน
ที่กระทำการทั้งทางตรงและทางอ้อมที่ก่อให้เกิดมลพิษทางสิ่งแวดล้อม
ออกพระราชบัญญัติฝุ่นควันในประเทศและฝุ่นควันข้ามแดน
ระบุให้ชัดไปเลยครับว่าผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ทั้งในและนอกประเทศ
ที่ก่อให้เกิดมลพิษทางสิ่งแวดล้อม ต้องรับผิดทั้งทางแพ่งและทางอาญา
จะปรับวันละเท่าไหร่ จะจำคุกกี่เดือนเอาให้มันชัดและบังคับใช้ให้ได้จริง
แล้วเราเสริมกำลังฐานรากนี้ให้มันแน่นขึ้น
เรามีข้อตกลงอาเซียนว่าด้วยมลพิษหมอกควันข้ามแดนอยู่แล้ว
แต่เราไม่เคยหยิบมาตรงนี้มาใช้ประโยชน์อย่างจริงจังเลยครับ
ในข้อตกลงนี้มันระบุไว้อย่างชัดเจนเลย
ว่าเราสามารถจัดตั้งศูนย์ประสานงาน หมอกควันข้ามแดนระหว่างประเทศได้
แต่เราไม่เคยหยิบมาใช้เป็นจริงเป็นจัง
ถึงเวลาแล้วครับ ที่รัฐบาลของเราจะเป็นผู้นำ
ในการจัดตั้งศูนย์นี้ที่ศูนย์กลางปัญหาที่ภาคเหนือของประเทศไทย
เรียกประชุมประเทศสมาชิกที่เกี่ยวข้อง
จัดวางแผนหน่วยงานและภารกิจของแต่ละประเทศให้มันชัดเจน

ข้อตกลงนี้ไม่ต่างอะไรกับเสือกระดาษเลยครับท่านประธาน
แต่ถ้าเราเอาจริงเอาจังนี่จะเป็นกุญแจดอกหนึ่ง
ที่จะช่วยแก้ไขปัญหานี้ให้ยั่งยืนได้
เมื่อฐานรากเราแน่นเราขึ้นมาที่ชั้นที่หนึ่ง
ผมขอเปรียบชั้นที่หนึ่งเป็นเหมือนระบบสาธารณสุข
ท่านประธานทราบไหมครับว่าภาคไหนในประเทศไทย
ที่มีอัตราผู้ป่วยมะเร็งปอดสูงสุด ภาคเหนือครับ
ทั้งที่พวกเราชาวเหนือไม่ได้มีค่าสถิติสูบบุหรี่ที่สูงเลยนะครับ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

อ้อย มาแปรรูปเป็นสินค้าชนิดใหม่
นี่หรือเปล่าที่ในคำแถลงของท่านนายกรัฐมนตรีระบุไว้ว่า
สร้างแรงจูงใจทางเศรษฐกิจในภาคเกษตรกรรม
อีกไม่กี่เดือนเราก็จะเจอกับปัญหานี้แล้ว
ท่านกล้าและพร้อมที่จะบอกตัวเลขงบประมาณเลยหรือเปล่า

ในประเทศเสร็จเรามาพูดนอกประเทศกันต่อ
เมื่อปริมาณการนำเข้าข้าวโพดอาหารสัตว์มันเพิ่มมากขึ้น

จำนวนจุดเผาไหม้หรือฮอตสปอตถูกไหมครับ
เราต้องแก้ปัญหานี้ที่ต้นต่อ
ห้ามนำเข้าสินค้าทางการเกษตร
ที่มีที่มาจากการเผาทุกชนิด
แล้วปิดช่องโหวทางกฎหมายให้หมด

ทีนี้เขาไม่สามารถนำเข้าประเทศไทยโดยตรงได้

ถ้ามันเป็นแบบนี้กระทรวงพาณิชย์ก็ติดฉลากสินค้าไปเลยครับว่า
สินค้านี้มีที่มาจากการเผา
แล้วให้ประชาชนเป็นผู้ตัดสินเองว่า
เขาจะเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ที่ทำลายสุขภาพลูกหลานพวกเขาหรือเปล่า
ชั้นสองเสร็จเราขึ้นมาที่ชั้นสาม
นั่นก็คือการบริหารจัดการไฟป่า
ปัญหานี้ผมลงพื้นที่ด้วยตัวเองเจอปัญหาอย่างต่อเนื่องมานานหลายปี

งบประมาณด้านบุคลากรและอุปกรณ์แทบไม่มี
เพราะฉะนั้นเรื่องที่จะนำเทคโนโลยีมาใช้ช่วยในการติดตามการทำแนวกันไฟเราไม่ต้องพูดถึงเลย
นโยบายห้ามเผา ไม่มีประสิทธิภาพ
ซ้ำแล้วยังทำให้มันรุนแรงขึ้นไปอีก

ใบไม้แห้งมันก็ทับถมสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ

ความรุนแรงมันจะทวีสูงทูคูณสูงขึ้นเยอะมากครับท่านประธาน
เราไม่สามารถควบคุมได้เลย

สิ่งแรกที่เราต้องทำนั่นก็คือการวางแผน
จำเพาะเจาะจงเฉพาะพื้นที่
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ไฟป่าขนาดใหญ่

ตรงนี้ยิ่งจำเป็นต้องวางแผนเฉพาะเลย
หลายปัญหาที่เราเจอกันมาโดยตลอดครับ

วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมปี สองพันห้า
ดอยสุเทพปุยทั้งลูก
พื้นที่ สองร้อยห้าสิบเจ็ด ตารางกิโลเมตร
มีจุดเผาไหม้หรือฮอตสปอต สามสิบสาม จุด
แต่มีเจ้าหน้าที่พร้อมอาสาเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบคนเท่านั้น

เพราะว่าเป็นที่ปกติมากๆสำหรับชาวเชียงใหม่ครับ
ที่พระสงฆ์จะนุ่งจีวรและเข้าไปดับไฟป่ากลางดึก
ภาคประชาชนของจังหวัดเชียงใหม่เราเข้มแข็งมากนะครับ
แต่เราไม่เคยได้รับมาตรการเชิงรุกใดๆจากรัฐบาลเลย
และเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคำแถลงนโยบายนี้จะช่วยเหลือเราได้
มาอ่านดูทั้งหมดแล้วก็ไม่มีอะไรเลย
แล้วเราก็ต้องเสริมกำลังชั้นสามนี้ให้มันแน่นขึ้นอีก
ด้วยการกระจายงบประมาณให้กับท้องถิ่น
ในตำบลที่เจอไฟป่ามาอย่างต่อเนื่อง
งบประมาณตรงนี้จะไม่ได้ช่วยแค่บุคลากรและอุปกรณ์แล้วนะครับ
ท้องถิ่นสามารถจัดทำศูนย์บัญชาการไฟป่าประจำตำบลได้
สามารถนำเทคโนโลยีมาช่วยในการติดตามการทำแนวกันไฟก็ได้

ท้องถิ่นหรือผู้ที่รู้ปัญหาจริงๆคนที่อยู่หน้างานจริงๆ
สามารถให้เจ้าหน้าที่ไปติดตามตามพิกัดฮอตสปอตนั้น
ที่ใกล้เคียงกับจุดแนวกันไฟที่ใกล้ที่สุดได้อย่างรวดเร็ว
และเมื่อท้องถิ่นมีระบบการจัดเก็บข้อมูลที่ดีแล้ว
เขาก็สามารถนำไปพัฒนาเป็นระบบแจ้งเตือนให้กับประชาชนได้อย่างทันท่วงที

นั่นก็คือระบบการจัดเก็บข้อมูลและการแจ้งเตือน
เราพูดถึงค่าฮอตสปอตกันไปแล้วครับ
ค่าตรงนี้เราจะได้รับจากดาวเทียมวันละสองครั้ง
เราสามารถนำไปวิเคราะห์ร่วมกับขนาดและทิศทางของลม

นั่นก็คือภาพถ่ายร่องรอยการเผาไหม้
ตรงนี้เราสามารถนำไปพัฒนาวางแผนการป้องกันไฟได้

เพราะปัจจุบันเรามีความถี่ที่รับภาพถ่ายตรงนี้

เราต้องเพิ่มขึ้นเป็นสองสัปดาห์ต่อครั้ง

เพื่อพัฒนาระบบตรวจสอบย้อนกลับ
ว่าสินค้าทางการเกษตรมีที่มาจากการเผาหรือไม่
และนำไปวิเคราะห์หาข้อมูลดัชนีความแห้งแล้ง
เพื่อที่จะประเมินขนาดของไฟล่วงหน้าได้ด้วย

ไปแจ้งเตือนให้กับประชาชนต่อไป
เราพูดถึงระบบการแจ้งเตือน
มีระบบการแจ้งเตือนเฉพาะพื้นที่
ออสเตรเลียใช้ข้อมูลทางดาวเทียม
ในการวิเคราะห์และขนาดและทิศทางของไฟ
เพื่อแจ้งเตือนกับประชาชนในพื้นที่นั้นๆ
แต่ประเทศไทยกลับไม่มีอะไรเลย
เพราะฉะนั้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้

เพื่อแจ้งเตือนประชาชนเฉพาะพื้นที่ให้ได้

เรื่องที่มันวิกฤตขนาดนี้เราต้องมีระบบสำรอง
ปัจจุบันประเทศเราก็มีพร้อมใช้อยู่แล้ว

ตามวัตถุประสงค์แจ้งเตือนเฉพาะพื้นที่ที่เราต้องการได้เช่นกัน
ทีนี้ เราพูดถึงฐานราก
ในเรื่องข้อตกลงระหว่างประเทศและข้อกฎหมายแล้ว
ขึ้นมาที่ชั้นหนึ่งที่ระบบสาธารณสุข

มาตรการการจัดการการเผาวัสดุทางการเกษตรทั้งในและนอกประเทศ
มายังชั้นสามการบริหารจัดการไฟ
และชั้นสี่การแจ้งเตือนและการเก็บข้อมูลที่ดี
เรามาที่ชั้นสุดท้ายครับชั้นที่ห้า
ชั้นนี้จะเป็นศูนย์บัญชาการ
ชั้นสุดท้ายนี้สิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือการกระจายอำนาจ
ให้ผู้นำที่รู้ปัญหาจริงๆมาเป็นคนบริหารจัดการเรื่องนี้ครับ
เรามีบทเรียนมาแล้วครับกับสิบปีที่ผ่านมา
โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธาน
ซึ่งผลลัพธ์เป็นยังไงนั้นผมไม่อาจที่จะตัดสินได้
เพราะอะไรผมถึงไม่สามารถตัดสินได้
เพราะสิบปีที่ผ่านมาเราเปลี่ยนผู้ว่าราชการจังหวัด

การที่เราเปลี่ยนผู้นำบ่อยขนาดนี้
ไม่มีทางหรอกครับที่เราจะแก้ไขปัญหานี้ได้
เราต้องการผู้นำที่สามารถทำงานได้ต่อเนื่อง
ผู้นำที่มีปอดอยู่ที่เชียงใหม่
ไม่ใช่อยู่ที่กรุงเทพหรืออยู่ในห้องแอร์กับเครื่องฟอกอากาศ
อีกส่วนหนึ่งที่เราสามารถทำได้
นั่นก็คือการกำหนดค่าวัดผลลัพธ์ให้มันชัดเจนมากกว่านี้
ปัจจุบันเราใช้อะไรเป็นเกณฑ์ว่าพื้นที่ตรงนี้ คุณภาพอากาศดี
หรือว่าการทำงานของหน่วยงานต่างๆเนี่ยมันผ่านแล้ว

เราต้องเปลี่ยนมาใช้ค่าผลลัพธ์ที่กระทบกับประชาชนโดยตรง
กำหนดให้ชัดไปเลยครับว่าในปี สองพันห้า

ฟังดูแบบนี้อาจจะเหมือนใครก็พูดได้ตัวเลขแบบนี้
แต่ผมมั่นใจว่าถ้าเราแก้ปัญหาทั้งโครงสร้าง
ตั้งแต่ฐานรากมาจากชั้นห้าแบบนี้เราสามารถทำได้
มันต้องแก้ไขปัญหาทั้งโครงสร้าง
ไม่ใช่นโยบายแค่ผิวแค่เปลือกแบบนี้
ท่านนายกรัฐมนตรีแถลงว่านี่คือวาระแห่งชาติ
แต่ท่านกลับไม่มีนโยบายเร่งด่วนใดเลย
ทั้งๆที่อีก สี่ห้า เดือนประชาชนภาคเหนือก็ต้องเจอกับปัญหานี้อีกแล้ว
แน่นอนครับสิ่งที่พรรคของท่านพูดตลอด
นั่นก็คือปากท้องสำคัญที่สุด

นักท่องเที่ยวที่ไหนจะอยากมาเที่ยวประเทศไทย
และเมื่อจำนวนนักท่องเที่ยวมันลดน้อยลง
เงินในกระเป๋าประชาชนก็น้อยลงตาม
ค่าคลองชีพก็สูงขึ้นจากการเข้าออกโรงพยาบาล
การซื้อเครื่องฟอกอากาศถูกต้องไหมครับ

มาให้ประชาชนซื้อเครื่องฟอกอากาศเหล่านี้ครับ
นี่ยังไม่รวมถึงพื้นที่ในรัศมี สี่ กิโลเมตร

พื้นที่ตำบลน้ำบ่อหลวงอำเภอสัมปะตองเนี่ย
ในสี่กิโลเมตรจะมีเครื่องฟอกอากาศขายหรือเปล่า
และที่ผมผิดหวังเป็นที่สุด
นั่นก็คือสิ่งที่พรรคของท่านนายกรัฐมนตรี
ทั้งอดีตหัวหน้าพรรค ที่ปัจจุบันลาออก
มาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข

ได้พูดตลอดช่วงหาเสียงเลยครับว่า
สาเหตุหลักของหมอกควันข้ามแดน
มาจากกลุ่มทุนที่ไม่ขอเอ่ยนาม
แต่ประชาชนทุกคนรู้ว่าใคร
เมล็ดข้าวโพดอาหารสัตว์ให้ประเทศเพื่อนบ้าน
แล้วไปซื้อข้าวโพดอาหารสัตว์กลับมาแบบปลอดภาษี
จำนวนจุดฮอตสปอตประเทศเพื่อนบ้าน
ก็เพิ่มขึ้นสอดคล้องกับการนำเข้าข้าวโพดอาหารสัตว์
แต่ผมไม่เห็นการแก้ไขปัญหาที่ต้นต่อ
ในแถลงคำนโยบายนี้เลย

เลือกตั้งครั้งหน้า ท่านอาจจะต้องหาเสียงด้วยวิธีที่ว่า

นโยบายนี้สามารถทำได้จริง
นโยบายนี้ ใช้เพื่อการหาเสียงเท่านั้น
หรือนโยบายนี้ทำได้ก็ต่อเมื่อ
ร่วมกับรัฐบาลกับพรรคจุดจุดจุด
เอาให้มันชัดเพื่อให้คนที่เห็นด้วยกับหลักเกณฑ์นี้ไปเลือกพรรคท่านเพิ่มขึ้น

ผมขอฝากคำถามผ่านท่านประธานไปยังคณะรัฐมนตรีดังนี้
คำถามที่หนึ่งขอฝากท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ
อีกสี่เดือนประชาชนก็ต้องเผชิญกับปัญหานี้อีกครั้ง
ท่านจะทำอะไรเป็นการเร่งด่วนให้กับประชาชน

ท่านแถลงการอย่างชัดเจนว่าประเทศไทยต้องเป็นผู้นำอาเซียน
ท่านจะเริ่มดำเนินการแก้ไขปัญหานี้กับประเทศเพื่อนบ้านอย่างไรและเมื่อไหร่

ตามมาตราห้าในข้อตกลงอาเซียนหรือไม่และเมื่อไหร่

ข้อสาม หากมีการยื่นเสนอร่างพรบหมอกควันข้ามแดน
ที่พร้อมบังคับใช้อย่างจริงจังกับกลุ่มนายทุน
ฝั่งรัฐบาลจะมีมติเห็นชอบหรือไม่
และข้อสี่ ท่านหาเสียงด้วยนโยบายกระจายอำนาจบ่อยครั้ง
ท่านจะดำเนินการกระจายงบประมาณให้ท้องถิ่น
ที่อยู่ในพื้นที่ไฟป่าอย่างต่อเนื่องมาตลอด
ในงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เท่าไหร่
ผมขอทราบตัวเลขให้ชัดเจน
ชุดคำถามที่สองผมขอฝากไปยังท่านรัฐมนตรี

ซึ่งท่านเองก็เป็นคนเหนือเป็นแพทย์
เผชิญนี้ปัญหานี้มากับพวกเรามาโดยตลอดอยู่แล้ว
ท่านมีนโยบายในการทำสวัสดิการตรวจโรคมะเร็งปอด
และโรคที่เกี่ยวข้องกับทางเดินหายใจแบบถ้วนหน้า
และตัดเงื่อนไขเรื่องอายุออก
เพื่อให้ประชาชนภาคเหนือที่สูดฝุ่นควันมาตลอดสิบปี

ถ้ามีเริ่มได้เมื่อไหร่ถ้าไม่มี
ท่านจะดำเนินการอย่างไรให้ดีกว่าสวัสดิการ
ที่มันไม่ตอบโจทย์ชาวเหนือของพวกเราเลยในปัจจุบัน

เพราะฉะนั้นผมขอความชัดเจนในเรื่องของกรอบเวลาด้วย
คำถามที่สามขอฝากไปยังท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
ท่านมีนโยบายในการออกประกาศ
ผ่านคณะกรรมการนโยบายและบริหารจัดการข้าวโพดอาหารสัตว์
ถึงการห้ามนำเข้าสินค้าทางการเกษตรที่มีที่มาจากการเผาหรือไม่
ถ้ามีท่านจะเริ่มดำเนินการเมื่อไหร่ หากไม่มีผมขอทราบสาเหตุ
และข้อสองเพื่อปิดช่องทางกฎหมายให้หมด
ท่านมีนโยบายที่จะติดฉลากผลิตภัณฑ์ที่มีที่มาจากการเผาหรือไม่

คำถามที่สี่ครับขอฝากไปยังท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
พรรคของท่านได้พูดไว้ในช่วงหาเสียง ว่าจะมีการรับซื้อเศษวัสดุทางการเกษตร
มาทำเชื้อเพลิงผลิตไฟฟ้าพลังงานสะอาด ท่านจะเริ่มดำเนินการเมื่อไหร่และอย่างไร
หรือว่าที่พักของท่านพูดไว้จะเป็นพูดเพียงเพื่อคะแนนเสียงเท่านั้น
เหมือนกับที่ในปีหกสองที่ท่านพูดว่าจะขึ้นค่าแรงแต่ก็ทำไม่ได้
คำถามที่ห้าครับ ขอฝากไปยังท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม
ท่านจะดำเนินการ เพิ่มความถี่ในการรับภาพถ่ายทางดาวเทียมเพื่อตรวจสอบ burn scar เมื่อไหร่
เพื่อที่เราจะสามารถใช้ในการตรวจสอบติดตามสินค้าทางการเกษตรที่มีที่มาจากการเผา
จะสามารถเริ่มบังคับใช้ภายในต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เลยได้หรือไม่
ถ้าไม่ผมขอทราบกรอบเวลาที่ชัดเจน
คำถามที่หกคำถามสุดท้ายครับ
ผมขอฝากไปยังท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ซึ่งท่านก็เป็นว่าที่ประธานกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ
ขออนุญาตเอ่ยนามนะครับ ท่านพัชรวาทวงษ์สุวรรณ ที่จะรับช่วงต่อจากท่านประวิตรวงษ์สุวรรณ
ก็อดคิดไม่ได้นะครับการที่ท่านนั่งเป็นกรรมการบางบริษัทเนี่ย
ท่านได้เคยนำเรื่องการตรวจสอบสินค้าที่มีที่มาจากการเผาเข้าไปในที่ประชุมบริษัทนั้นหรือเปล่า
ถ้าท่านตอบได้ก็จะยินดีแต่วันนี้ไม่เห็นท่านเลยเมื่อวานก็ไม่เห็นอีกเช่นกัน
มาที่คำถามนะครับ จากที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้แถลงว่าปัญหานี้จะเป็นวาระแห่งชาติ
ท่านมีแผนการดำเนินการอย่างไรกับปัญหาที่เรากำลังจะเผชิญในอีกประมาณสี่เดือน
ทั้งในด้านไฟป่าและการกำหนดมาตรฐานคุณภาพในปี

คำถามไปสู่หลายกระทรวงนะครับ
หากท่านรัฐมนตรีท่านไหนกลัวว่าจะลืมคำถามไม่ต้องกังวลนะครับ
ผมปริ้นต์มาให้แล้วตัวใหญ่อ่านง่ายชัดเจน
ยังไงขอตอบให้ครบถ้วนด้วยนะครับ
ท่านประธานครับ ผมเชื่อมั่นว่าการแก้ไขปัญหาทั้งโครงสร้าง
ตามแนวนโยบายตึกห้าชั้นที่ผมเสนอแนะไปนั้น

เพราะฉะนั้นผมขอทางท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ
กลับไปทบทวนคำแถลงนโยบายฉบับนี้

นิยามคำว่าวาระแห่งชาติของท่าน นั้นคืออะไร
ปัญหานี้กระทบทุกหย่อมยาก
เดินก้าวออกประตูบ้าน ไม่ว่ารวยหรือจน
เราใช้ลมหายใจเดียวกันขอบคุณครับ